ลูกไม่พอใจที่ขอเงินแม่ไปซื้อยาเสพติดแล้วแม่ไม่ให้

ป้าเนี่ยมาห้ามมาสั่งสอน
ก็ไม่พอใจไปทำร้ายป้าจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
ก็เป็นการทำร้ายกันในซอยประชาอุทิศ ยี่สิบเจ็ด นะคะ

ตำรวจสนราชบูรณะกับกู้ภัย

ก็พบผู้บาดเจ็บคือนางสาว
จินดาการมหาโรอายุห้าสิบสี่ปีเนี่ยค่ะ

คนที่ก่อเหตุคือหลานของเธอนะคะ

ซึ่งผู้บาดเจ็บบอกว่าเธอเป็นป้า
แล้วก็ทะเลาะกันกับนายอนุเทพ

เนื่องจากว่าหลานเนี่ยบังคับขอเงินแม่ไปซื้อยาเสพติด
หลานก็คงโมโหชกเข้าที่หน้า
แล้วก็เอาเท้าเตะที่ลำคอ

แล้วมีการทำลายข้าวของทำลายรถมอเตอร์ไซค์ของเธอด้วย
ไม่เคยแจ้งความแต่ว่าครั้งนี้ไม่ไหวแล้ว
ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ไมมันเป็นอะไรทำไมเป็นคนดีไม่ได้แค่นี้แหละ ใช่ค่ะ ใช่ คือพี่เอาเรื่องถึงที่สุดอะไม่ปล่อยยังไง พี่ก็ ไม่ปล่อยจริงๆ อะเขาทำมาเยอะกว่านี้แล้วแต่ แค่นี้แหละเลย ปล่อยอาวุธใส่เราเลย แม่ไม้มวยไทย ไม่ ปล่อยนะอืม
คือเราก็ หลานไง นี่ก็ลูกไง รถมอไซค์พี่คันนี้เขาก็เคยถีบพังมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว คือตอนนี้ข้าวของอะไรที่อยู่น่ะ

ไม่ไหวแล้วค่ะคือมันเกินไปแล้ว

ซึ่งบอกว่าเมื่อเช้าลูกมาขอเงินเธอก็ไม่ให้

พี่สาวได้ยินก็เลยลงมาช่วย

แล้วก็ลูกชายก็ทำร้ายนี่แหละค่ะ
ก็เลยชาวบ้านมาช่วยแล้วก็แจ้งตำรวจนะคะ
ก่อนหน้านี้เธอเองก็เคยถูกลูกชายทำร้ายแล้วเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าลูกเนี่ยเมายาคุ้มคลั่ง
แล้วเคยไปทุบรถชาวบ้านแถวนี้เสียหายด้วย
จนเธอเนี่ยบอกว่าไม่มีปัญญาจะหาเงินมาชดใช้ค่าเสียหายแล้ว
บอกเลยนะคะบอกว่าอยากให้ลูกติดคุกนาน

เพราะกลับมาก็มาเสพยาอีกค่ะ

แล้วก็เราก็มองมือเขามือเขาเหมือนทำอย่างนี้แล้ว

เดินมาพี่สาวก็อยู่ตรงนี้พอดี
ก็เลยเดินมาคุยกันก็คุยกันนั่นแหละพี่สาวก็เลยว่า มึงนี่นะล้าง
ตอนนี้ป้าไปแจ้งความแล้วนะคะ ข้อ ฮะ
หาทำร้ายร่างกายอยากจะให้ตำรวจดำเนินคดี